โอ้โหน่าสนใจนะข่าวนี้
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงในจังหวัดตรัง
เธออยู่มห้าอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
แอบถ่ายคลิปคลิปหนึ่งบันทึกภาพบันทึกเสียงไว้ได้ส่วนหนึ่ง

ตามนี้เลยค่ะในคลิปนั้นแล้วก็โพสต์ที่เธอโพสต์ในโลกโซเชียล
เจอกับตัวเองนี่ผมขออนุญาตอ่านดูเลยนะ
เจอกับตัวเองมานั่งทำการบ้านอยู่ดี
มีไอ้แก่โรคจิตมาจอดรถตอนแรกจอดเฉยไม่คิดว่าจะเดินมา
พอเดินมามันก็มานั่งถึงมันก็แหลงมันก็แหลง

พูดแต่เรื่อง สิบแปด บวก
พูดว่าหลานตัวเองมีความต้องการทางเพศ

อ้างหลานมีความต้องการทางเพศสูงและอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับลุงเนี่ย
หนูหนูว่าลุงเนี่ยควรจะทำยังไงดี

เด็กนักเรียนหญิงมห้าอายุสิบเจ็ดปีทำยังไงล่ะคุณ

ลุงมาพูดกับหนูเรื่องนี้ทำไมคะ
ลุงเขาอ้างแบบนี้บอกว่าหลานอายุเท่าหนูเลย

หลานสาวมีอารมณ์ทางเพศอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับลุง
หนูช่วยลุงแก้ปัญหาหน่อยค่ะ
เงียบแบบนี้ปล่อยให้ลุงพูดไปคนเดียวอยู่ห้านาทีนะ

เธอจึงก็ต้องพูดไปตามน้ำกับเจ้าลุงคนนี้ไปเรื่อย
ทำเป็นให้คำปรึกษา

แต่เธอพยายามใช้มือถือแอบถ่ายคลิปนี้ไว้
จนเจ้าลุงคนนี้รู้ว่าเด็กนักเรียนแอบถ่ายไว้

เดินไปเข้าห้องน้ำของสวนสาธารณะที่อยู่ห่างจากจุดที่ทุกคนนั่งคุยกันอยู่สักประมาณสิบเมตร

น้องก็โล่งอกโล่งใจไปได้บางส่วน
แต่ก็ไม่กล้าหันไปมองว่าตะลุงมันไปไหนทำอะไร

ดีแล้วที่ เดินออกจากเราไปได้เนี่ย อ๋อ ค่ะก็คอย แต่ก็คอยหวาดระแวงอยู่ คอยหวาดระแวงอยู่นะฮะเพราะเธอเองนะก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็นั่งอ่านหนังสือไปด้วยกัน สักพักหนึ่งสิบนาทีผ่านไปเห็นตาลุงคนนี้เดินออกมาจาก อา
แล้วก็มาที่รถจักรยานยนต์ของเธอ
ตัวนักเรียนบอกว่าหนูไม่กล้าหันไปดูมากหรอกค่ะ
ว่าเขาทำอะไรเนอะเราก็กลัวตั้งแต่แรกแล้วนะ

จากนั้นตะลุงคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ของลุงเนี่ย

เธอเมื่อกี้มันอะไรเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับพวกเรา
กระทั่งเกือบช่วงเย็นนักเรียนหญิงทั้งคู่

ก็เลยเดินไปเพื่อจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ปรากฏว่าจะจับแฮนด์

โอ้โหชักมือออกแทบไม่ทันนะคุณ

แนยังอยู่แต่มีบางอย่างมันสวมครอบไว้

เป็นถุงยางอนามัย

โอ้โห เป็นคุณคุณยังไง
สะอิดสะเอียนไหม น่ากลัวกว่าเดิมอะค่ะ

กล้าจับแฮนด์รถไหม แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะคะ?
นี่ไงเธอคาดว่าตะลุงไปช่วยตัวเองในห้องน้ำ

พอช่วยเสร็จก็มีน้ำอสุจิอยู่ในถุงยาง
แล้วก็โรคจิตเขาบอกอย่างนี้เธอบอกอย่างนี้
เอามาสวมไว้ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ของเธอ

ข่าวไม่ได้บอกและเธอไม่ได้อธิบายว่าเธอกลับบ้านยังไง

เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้พ่อให้แม่ได้รับทราบนะครับ

จากนักเรียนหญิงชั้นมห้ารายนี้
ชื่อสมมุติที่สื่อเขานำเสนอกัน

ยังภาวะกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เลยค่ะ
ไม่คิดไม่ถึงคิดไม่ถึงเลยค่ะ

ไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่แก่คราวพ่อแล้วนะคะ
หนูเรียกว่าลุงตอนมาหนูก็ยังเรียกว่าลุงอยู่
แต่ในเฟสที่หนูลงไว้เนี่ย
หนูไม่สามารถใช้คำพูดเรียกว่าลุงได้แล้วค่ะ
หนูใช้คำพูดเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ

คือไม่เชื่อว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้น
และเกิดขึ้นกับเด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน

ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ

เพราะพ่อแม่ไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต

แต่พ่อแม่ไม่ให้เธอไปทำการบ้านในสวนสาธารณะอีกนะ

เพราะว่าเพื่อนแนะนำว่าควรจะบอกเล่าเรื่องราว

แล้วก็ให้นักเรียนหญิงคนอื่นเขา

มียอดผู้ชมคลิปดังกล่าวมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง

รุมประนามพฤติกรรมของชายคนดังกล่าว

เคยโดนชายคนนี้ทำพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้มาแล้ว
และยังเคยถูกชักชวนให้ไปร่วมหลับนอนอีกด้วยครับ